คุณผู้ชมครับความใจร้อนทำให้คนเสียชีวิตได้
คือมอเตอร์ไซคันหนึ่งเข้ามากันสองคนเขาเห็นแล้วว่ารถคันหน้าชะลอชะลอ
แต่เขาใจร้อนเขาแซงไปครับเพราะรถคันหน้าต้องการจะเลี้ยวขวาเข้าซอย
แต่เขาแซงไปจังหวะที่แซงไปมันก็เลยไปอยู่เลนส์ฝั่งตรงข้าม
แล้วไปเจอรถแท็กซี่ขับสวนทางมาชนโครมเสียชีวิตคาที่มีภาพให้ดูด้วยครับ
นี่ฮะ คือกล้องหน้ารถคันนี้เห็นชัดเจนว่า แล้วพุ่งชนอะ
รถคันนี้กับรถคันหน้าเปิดไฟเลี้ยวแล้วกำลังจะเลี้ยวขวาชะลอแล้วนะ

แต่รถมอเตอร์ไซค์ที่มาข้างหลังเหมือนเขาใจร้อนต้องการจะแซงไป
แล้วนี่ฮะแท็กซี่มาชนโค้งไป โอ้โห
เสียชีวิตคาที่หนึ่งบาดเจ็บสาหัสหนึ่งนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นตีสองที่ผ่านมาครับ
แถวถนนเรียบครองประป่านะฮะแถวหน้าหมู่บ้านนันทวันปากเกร็ดนี่แหละครับคุณผู้ชม
ตำรวจก็ไปนะไปเจอแท็กซี่ไปชนกับรถจักรยานยนต์
มีผู้เสียชีวิตคือนายจิมรัฐขจรกิติยากุลอายุ ยี่สิบหก ปี
ซึ่งเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิตอยู่หน้ารถแท็กซี่
สภาพก็พังเสียหายครับแล้วมีคนเจ็บก็ไปด้วยกัน
อันนี้กู้ภัยก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
ถามคนขับแท็กซี่ชื่อว่านายมาวินอายุสามสิบหกปีบอกว่า
เขาเนี่ยขับรถมาจากแยกพวงเพชรมุ่งหน้าจะทะลุไปยังแจ้งวัฒนะ
จังหวะมาเห็นแล้วว่ามีรถเนี่ยชะลอเปิดไฟเลี้ยวกำลังจะเข้าหมู่บ้านสองคัน
แต่จู่ไม่รู้รถจักรยานยนต์แซงขึ้นมาได้ยังไง
มันก็ไม่พ้นไงมันอยู่เลนส์ฝั่งตรงข้ามใช่ไหมก็
ชนเข้าไปอย่างจังคุณผู้ชมนะฮะก็ทำให้เนี่ยมีคนเสียชีวิตแบบนี้

จากคำให้การของคนขับแท็กซี่ก็คือว่าเหมือนมอเตอร์ไซค์เขาเบรกไม่ทัน
แล้วไปฉลับรถคันที่มีกล้องก่อนแล้วก็เลยฉลับไปชนกับแท็กซี่อีกทีหนึ่งนะ
ภาพจากกล้องหน้ารถก็เป็นหลักฐานจับเอาไว้ได้อย่างชัดเจนนะครับ